คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้นะครับ
คนที่ขับรถไปตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ควันขโมงเลยจนมองไม่เห็นทางเลย
คิดว่าอะไรรู้ไหมฮะไฟไหม้ย่าข้างทาง
ขับไปนึกว่าไฟไหม้ใหญ่แน่เลย

เจอต้นตอนและสาเหตุของควันขโมงโฉงเฉงตรงนี้
คุณผู้ชมไปดูว่าเพราะอะไรนะฮะ
นั่นแหละพอมาเจอต้นเหตุแล้ว
ถึงกับสะบดคำออกมาแต่ไม่สามารถที่ออกอากาศได้

นึกว่าไฟไหม้ย่าข้างทางนะ
แล้วเราต้องฝ่าลุยเข้าไปแบบนี้เอ๊ะมันเกิดอะไรกันแน่นะฮะไป
ไปมานี่คนในรถก็ถ่ายคลิปเอาไว้
เดี๋ยวดูนะสาเหตุเกิดจากนี่ครับ
รถกระบะเก่าคันหนึ่งสงสัยจะเสียสงสัยจะพัง
แต่ทำไมควันมันถึงออกมาที่ท่อไอเสียได้หนักขนาดนั้นนะฮะ

มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทธลุง
ที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทธลุงฮะ

มีคนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นเยอะมากเลย
บอกว่าโอ้โหถ้าเราขับไปเส้นทางนี้อันตรายน่าดูเลย
ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรบ้างนะฮะ
บางคนบอกโอ้โหนึกว่าย่าไหม้แล้วหน่วยงานไม่มาดับซะที
แต่พอเห็นสาเหตุว่ามีรถคันหนึ่งเสียอยู่นะครับ
หลายคนถามว่าทำไมควันมันออกจากท่อไอเสียหนักขนาดนั้นฮะ
คนที่รู้เรื่องรถยนต์บอกแบบนี้ครับ
เป็นเพราะน้ำมันเครื่องเข้าไปอยู่ในห้องเผาไหม้
ทำให้เครื่องจุดระเบิดอยู่ตลอดเวลา
มันก็เลยพ่นไอเสียออกมาแบบนี้อันตรายบางคนเป็นห่วงนะคุณ
เจ้าของรถกับคนที่อยู่แถวนั้นบอกกลัว
กลัวว่ารถจะไฟไหม้หรือเกิดระเบิดขึ้น
เอามาเตือนใจเตือนภัยกันเพราะว่า